นี้หน่อยนะฮะคนร้ายที่ก่อเหตุตระเวนนะ
งัดตู้บริจาคขโมยวัตถุมงคลตามวัดต่าง
สมคิดนะค่ะชื่อจริงชื่อสมคิดอืมแต่ความจริงแล้วมันก็
ฉายงฉายาอะไรก็ไม่เกี่ยวแต่พฤติกรรมมันโอ้โห
นั่นเขาฮีโร่นะคือคนเรียกอย่างนี้เพราะว่าเวลาไปงัดนะหน้าต่างงัดฝ้า
แล้วก็จะโรยตัวลงมาเข้าโบสถ์เข้าวิหารไปขโมยเงินจากตู้บริจาค
ตอนนี้จับได้แล้วนะครับล่าสุดไปก่อเหตุไว้ที่วัดไผลล้อมที่นครปฐม ของหลวงพี่น้ำฝนนะฮะ
นี่ฮะสอนอบางขุนเทียนนะครับแล้วก็ตำรวจที่นครปฐมด้วย
หลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมด้วยร่วมกันแถลงข่าวถามว่าสอนอบางขุนเทียนเอ๊ะไม่ใช่นครปฐมในกรุงเทพนี่ สอนอบางขุนเทียนเนี่ยคือท้องที่ของวัดหนังนะฮะ
เพราะหลังจากไปจับคนร้ายที่งัดวิหารของวัดไผลล้อมเข้าไป
แล้วก็ขโมยวัตถุมงคลสิ่งของต่างตู้บริจาค งัดแล้วก็เอาเงินต่างไป
นายคนนี้นะฮะชื่อว่านายสมคิดนามสกุลแต้มงามหรือว่าในติ่ง
อายุสามสิบสามปีเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยคือวงจรปิด ที่วัดไผลล้อม
ที่นครปฐมนะฮะวันที่ก่อเหตุงัดเข้าไปนะฮะ
แล้วก็ไปขโมยทรัพย์สินต่างเนี่ยนะครับเมื่อเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
พระเครื่องเงินบริจาคตามตู้บริจาคด้วยได้ไปเยอะทีเดียวนะฮะ
ไปจับที่บ้านของนายสมคิดนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่บอกทำไมทรัพย์สินเยอะอย่างนี้
เพราะที่วัดไผลล้อมเนี่ยเขาก็หายไปพอสมควร
แต่มันมีมากกว่านั้นอีกเยอะแยะไปหมด สอบสวนไปสอบสวนมา
ตรวจสอบทรัพย์สินต่างเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เป็นวัตถุมงคลอะไรพวกนี้ด้วย
พบว่านายสมคิตเนี่ยก่อเหตุลักทรัพย์ในวัดมาแล้วเนี่ย
ที่นะฮะ เอาที่เห็นเห็นในขณะนี้แล้วมีหลักฐานนะครับ
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับนายสมคิต
ระเวนขโมยของตามวัดต่างเนี่ยที่ไหนบ้างนะครับ
ของกลางที่ยึดได้นะครับทุกผู้ชมครับของกลางที่ยึดได้เนี่ย
มีทั้งพระเครื่องจากวัดหนังราชวรวิหารที่กรุงเทพ เจ็ดร้อยสามสิบห้ารายการนะ ค่ะ
พระเครื่องของวัดท่าไม้สมุทรสาครสิบสองรายการ
พระเครื่องจากมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่นครราชสีมาหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายการ
แล้วก็ล่าสุดพระเครื่องของวัดไผลล้อมนครปฐมเจ็ดรายการ

นะย้อนไปวัดหนังถ้าท่านผู้ชมยังจำได้
นายสมคิตก็เคยก่อเหตุ เข้าไปในวิหาร แห่งนี้นะฮะ

พังประตูแล้วมุดเข้ามาในวิหาร
นี่เป็นตู้บริจาคนะวันนั้น
อยู่นานนะได้ไปเจ็ดร้อยสามสิบห้ารายการพระเครื่องอะไม่รวมเงินอะนะ นี่ไง
คือคือที่เนี่ยท่านผู้ชมเขียนมาสอน ไอ้ไอ้ในคนนี้มันงัดจนเหนื่อยอะ
เหนื่อยจนไปตักน้ำมนต์อะมาดื่มอะ คือมันมีกล้องวงจรปิด โอ้โห
มุมที่จะเห็นตรงนั้นด้วยเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับสุดท้าย
คุมตัวได้นะฮะจับตัวได้แล้วนะครับก่อเหตุไว้เยอะเหลือเกิน
อะเดี๋ยวดูนะฮะมีเสียงท่านต่างๆที่มาแถลงข่าววันนี้นะครับ

ก่อนหน้านี้ไหม แล้วทำไมถึงไม่ยึดมั่นตรงนั้นนะครับ ก็ก็ทำครับ
เกิดจากอะไรครับ อืมมันได้น้อยครับผม เราต้องการ
พ่อแม่ลองกลับไปถามพ่อแม่ดูทีว่า พ่อแม่ผมมาขโมยของตามวัดเนี่ย
ถ้าพ่อแม่เราอะยินดีหรือเปล่าล่ะ เออ ไม่ยินดี
ไปถามพ่อแม่เราก่อนแล้วกันว่าเออเขายินดีให้เราทำอย่างนี้หรือเปล่า
ระเวนขโมยของเนี่ยสี่วัดด้วยกันนะครับ
แล้ววันนี้ครับตำรวจคุมตัวไปทำแผนที่
ไผลล้อมที่ก่อเหตุเอาไว้ล่าสุดนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะสี่วัดที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
มีมูลนิธิที่หนึ่งนะครับล่าสุดเจ็ดธันวาคมวัดไผลล้อมนครปฐมนะครับ
ตอนพาไปทำแผนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
นายคนนี้นะฮะมีอยู่จังหวะหนึ่งโอ้โหมีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาโมโห
เขาพุ่งเข้ามาถึงตัวเลยนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
ก็พยายามจะเข้ามาเนี่ยฮะ ต้องคุมเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าคือลูกศิษย์วัดคนนี้เนี่ยเขาบอกเขาโมโห
หลังจากมีทรัพย์สิน หายไปจากการถูกงัดวิหารเนี่ย
คือเขาเนี่ยก็ถูกมองจากสายตาคนนอกว่าเอ้าเด็กวัดหรือเปล่า
รู้เห็นเป็นใจกับคนร้ายพวกเดียวกันอะไรยังไงหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่รู้จักเลยไม่รู้เรื่องเลยไอ้คนนี้เนี่ยโอ้โหดูสิ
เลยตกเป็นจำเลยสังคมไปก่อนหน้านี้
ใช่มันตระเวนมาไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่นะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าทำไปก็เพราะว่าติดการพนันฟุตบอล
ต้องการหาเงินมาใช้หนี้พนันพระเครื่องก็เอาไปขายตามห้าง
จุดรับซื้อพระเครื่องอะไรต่างอะไรพวกนี้ฮะ นะ ค่ะ
ครีมตัดกระจกขนาดใหญ่งัดกระจกจนแตกมั่ง
เปิดหน้าต่างปีนเข้าไปหย่อนตัวเข้าไป
ทุบกระจกมุดเข้าไปบ้าง อ่าจับได้แล้วนะฮะ
ก่อเหตุไว้เยอะเหลือเกิน นะคะแอบอ้างว่าเลียนแบบพฤติกรรมของสไปเดอร์แมนเฉยเลย
ไม่ใช่ฮีโร่ฮะนี่คนบาปชัด จริงค่ะ